ใครที่อยู่นครปฐมหรืออยากไปนครปฐมแนะนำให้ไปวัดไร่แตงทองเขาบอกว่าชาวบ้านที่เนี่ยมักจะมาขอพรขอโชคขอลาภที่นี่กันด้วย
โอ้โหสวยงามสมคำล้ำลือคุณดูนี่ประติมากรรมของเขาคนเยอะด้วยคนเยอะนะคะวัดไร่แตงทองวัดดังเลยนะคะอยู่ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับไฮไลท์ของวัดแห่งนี้คืออะไรรู้ไหมคะก็คือรูปปั้นหลวงปู่หลิวนั่งอยู่บนหลังพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้ใหญ่มากคุณมีความสูงถึง๘๕เมตรนะและเขามีความ
เชื่อกันว่าการที่ได้มาลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือนเนี่ยจะทำให้มีอายุยืนเพราะว่าเต่าเนี่ยค่ะความหมายของเต่าก็คือการมีอายุยืนอายุมั่นขวัญยืนนะคะร่างกายแข็งแรงก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือวัตถุมงคลของวัดไร่แตงทอง เขาว่ากันว่า มีชื่อเสียงในเรื่องพุทธคุณเมตตามหานิยมการค้าขายนั่นเอง และ เฮ้ย ว่า เฮ้ย อ๋อเหรอ อืม

ใช่ไม่เกี่ยวกับวัดวัดเขาดี
เออนะคะไม่แต่ต่อให้บูชาเม็ดสิ่งดีมาแล้ว